คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยนะคะ
ที่จังหวัดตากค่ะริมถนนเขาก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว
มีคนเขาก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่กลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
อยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นคู่อริกันเขาเขม่นกันมาก่อน
แล้วก็ตามมาใส่กันต่อที่ริมถนนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
คือถึงขั้นยิงใส่กันเลยนะคะเหตุการณ์นี้บาดเจ็บไปสองคนนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
เขาไม่รู้เรื่องนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่เนี่ยนะคะ
เขาก็ตกใจพอได้ยินเสียงปืนก็รีบหนีกันไปใหญ่ นี่
ริมถนนพหลโยธินตรงข้ามโรงเรียนพดุงปัญญาตากตำบลไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
นายกฤษณะจำปาอายุยี่สิบปีถูกยิงเข้าแขนขวา นายอานนท์พรมเอี่ยมอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นคู่อริกันถูกยิงเข้าที่หน้าท้องและขาขวาอาการสาหัส
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ นายวันพิชิตเอี่ยมตากอายุ ยี่สิบเก้า ปี
และนายธวัชชัยพัดแช่มอายุยี่สิบห้าปี นี่ค่ะเขาไปมอบตัวค่ะ
นี่นะคะสองคนนี้ไปมอบตัวกับตำรวจสพเมืองตากนะคะ
คนเสื้อสีน้ำเงินลายลายเนี่ยคือนายวันพิชิตเสื้อสีเหลืองคือนายธวัชชัย
ก็นำตัวไปทำแผนนะคะ ได้ข้อมูลมาว่าคืนที่ผ่านมา
วัยรุ่นสองกลุ่มเขาเขม่นกันในสถานบันเทิง
อยู่ในตัวเมืองตากคำเมนต์กันตั้งแต่ในสถานบันเทิงแล้วล่ะค่ะ
แต่ก็นึกว่าเรื่องจะจบก็แยกย้ายกันไป ครับ
กลุ่มของนายวันพิชิตเนี่ยนะคะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ที่ร้านที่เป็นจุดเกิดเหตุส่วนอีกฝ่ายหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
เรียกนายธวัชชัยที่บ้านบอกว่ามาช่วยเคลียร์หน่อย
แต่เอาปืนกันมาด้วยจุดสามแปดนะคะ
พอขี่รถจักรยานยนต์มาเจอกับกลุ่มของนายวันพิชิตที่กำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ครับจอดรถเลยลงไปเลยบอกว่ากะว่าจะเคลียร์กัน
อืมแต่กลายเป็นยิ่งทะเลาะกันนายวันพิชิตชักปืนออกมาขู่
นายธวัชชัยชักปืนออกมายิงใส่ค่ะ โอ้โห
คือเลยกลายเป็นว่าสองฝ่ายมีปืนกันทั้งคู่ อ่า
กลายเป็นดวนปืนคุณผู้ชมครับต่างฝ่ายต่างถูกยิง
ก็เลยเจ็บกันไปฝั่งละคนค่ะบาดเจ็บไปสองคน
ก็นำตัวผู้ก่อเหตุทั้งคู่ไปดำเนินคดีนะคะแล้วก็ต้องเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่เหลือ
ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ โอ้โหแล้วผู้หญิงสองคนที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
โอ้โหไม่รู้เรื่องรู้ราวตกใจสิคะ คือนัดเคลียร์กันทีไรเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที
ค่ะ ทีหลังไม่ต้องเคลียร์ อืมก็จบจบกันไปแยกย้ายกันไปดีกว่า
บ้านไปนอนไม่ต้องแบบโอ้โหต้องไปเคลียร์เคลียร์ทีไรยุ่งทุกทีนะฮะ